ไปดูเหตุไฟไหม้ที่นครพนมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้บ่อขยะแล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยค่ะ
ในรัศมีกว่าห้ากิโลเมตรนะคะ บ่อใหญ่
เนี่ยค่ะตรงนี้เป็นเหมาะบ่อขยะนะคะ
แล้วพอมันโดนไฟไหม้เนี่ยมันก็เกิดควันพิษส่งกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นสิบหมู่บ้านทีเดียวที่ได้รับผลกระทบจากควันพิษ
จากเหตุไฟไหม้บ่อขยะตรงจุดนี้ค่ะ
เทศบาลเมืองนครพนมนะคะต้องระดมรถดับเพลิง
คุณผู้ชมดูกระแสลมที่พาควันพิษไปเป็นรัศมีกว้างนะคะ
ต้องเอารถดับเพลิงเครื่องจักรรถแบ็คโฮไปฉีดพรมน้ำที่กองขยะฝังกลบ

เมื่อวานนี้เกิดไฟไหม้กองขยะกินวงกว้างประมาณสิบไร่
บ่อขยะก็กว้างด้วยนะคะจากพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่เอ่อเจ็ดสิบไร่
ในพื้นที่บ้านสุกเกษมที่ตำบลโพตากอำเภอเมืองนครพนม
ถึงแม้ว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้ระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องฉีดน้ำพรมเอาไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นขยะแห้ง
แล้วตอนนี้นครพนมก็หนาวลมก็แรงไฟไหม้ลุกต่อเนื่อง
ควันพิษที่สร้างปัญหาขยายวงกว้างในรัศมีห้ากิโลเมตร

เห็นชัดเลยอะนะคะคือมันไปทั่วเลยค่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนตอนนี้เป็นสิบหมู่บ้านนะคะของตำบลโพตาก
ซึ่งก็ต้องคาดการณ์กันว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองวัน
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะคะ
ชาวบ้านบอกว่ากลิ่นควันพิษจากบ่อขยะเนี่ยลอยมานะคะส่งกลิ่นเหม็น

คือเขาก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลา
อยากจะให้หน่วยงานนะคะเร่งหาทางป้องกันและแก้ไข
ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้บ่อขยะ
ทางผู้บริหารเทศบาลเมืองนครพนม
กำลังให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะมีเบาะแสว่ามีมือดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ลอบวางเพลิงค่ะโอ้เรื่องนี้ต้องสอบสวนยาวค่ะ